เป็นโบลิ่งเนี่ยมันถนัดที่สุดเลย
เพราะว่ามันได้สู้กับตัวเองแล้วก็ได้ฝึกฝนด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนผมรู้ตัวอีกทีว่าพี่ผมเข้าวง

ผมดึงส่วนความขยันของพี่ผม
เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมโตมาแล้วก็เห็นพี่ผมอยู่ในโรงเรียนเนี่ย

จุดเริ่มต้นถ้าเกิดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือแค่โยนโยนเล่นๆครับ

แล้วก็ผมก็เริ่มรู้ตัวว่าชอบกีฬาที่มันเป็นทรงกลมอะไรอย่างนี้ครับ
ผมเล่นได้ทั้งบาสบอล ปิงปองอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้หมดครับ
เพราะว่าผมชอบพวกทรงกลมมันมองสบายตาดี
ส่วนโบลิ่งก็คือมันชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันในร่มด้วยครับ
มันไม่ร้อนเหมือนกีฬาอื่นแล้วก็ผมชอบกีฬาที่เล่นคนเดียวด้วยครับ

แต่ก็พอเล่นได้พอเป็นโบลิ่งเนี่ยมันถนัดที่สุดเลย
เพราะว่ามัน ได้สู้กับตัวเองแล้วก็ได้ฝึกฝนด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้ครับ

โยนอยู่สักพักหนึ่งตอนนั้นยังไม่ได้จริงจังครับ
แล้วก็โบลิ่งก็ปิดไปตรงที่ผมเล่นประจำ
ก็เลยได้พักไป สองสาม ปี
พอเห็นที่ใหม่มาเปิดก็เลยได้กลับไปโยน
แล้วก็เริ่มจริงจังมากขึ้นประมาณ สี่ ปีที่แล้วครับ

มีพี่ที่ไหนที่พอจะถามแล้วก็ปรึกษาได้
ก็ถามไปเรื่อยแล้วก็คุยไปเรื่อยครับ
ก็ให้เขามาช่วยดูบ้างหรือว่าฝึกเองบ้าง

จนได้เข้าร่วมทีมกับพวกรุ่นผู้ใหญ่ที่เขา ก็มี เป็นเหมือนเป็นคนในสมาคมด้วยครับ
แล้วพอได้โยนไปโยนมาเขาก็เห็นแววอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็มีแมทหนึ่งที่ผมแข่งกับเป็นรายการดูโอครับ
โยนคู่กับคนอื่น
เขาให้รุ่น ยี่สิบหก ปี เอ้ยรวมกันอายุไม่เกิน ยี่สิบหก ปีครับ
ผมได้คู่กับรุ่นพี่คนหนึ่งในทีมชาติครับ
แล้วก็ได้ที่หนึ่งมาเขาก็เลยเห็นแววอะไรอย่างนี้ครับว่า
ทรงโยนประมาณนี้น่าจะเอามาฝึกต่อได้
เขาก็ดึงตัวเข้ามาสอน

ผมไม่ชอบที่ร้อนเท่าไหร่เพราะว่า มันมันเหงื่อออกอะไรอย่างนี้ครับ

ได้อยู่ในแอร์ได้เจอคนได้พูดคุยเฮฮามากกว่าไม่

แต่ว่ามันผมว่ามันต้องใช้ทักษะไม่น้อยกว่ากีฬาอื่นเหมือนกัน
เวลาได้ยินเสียงพิณสไตล์อย่างนี้ผมก็ก็รู้สึกสนุกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่ที่บ้านก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเยอะครับบางที
ตอนผมรู้ตัวอีกทีว่าพี่ผมเข้าวงผมก็ยังนั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้านอยู่เลยครับ

พี่ผมก็รู้ว่าผมชอบกีฬากับศิลปะ
พี่ผมก็ บางทีก็ซื้ออุปกรณ์ศิลปะให้ให้ใช้บ้าง
หรือว่าถ้าเกี่ยวกับโบลิ่งเนี่ยก็มีเคยขับรถมาส่งมารับอะไรอย่างนี้อยู่บ้างครับ

ถ้าจะเอาผมเป็นไอดอลก็น่าจะเรื่องการกีฬากับศิลปะอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะผมก็ชอบอยู่สองอย่างในชีวิตที่ที่น่าจะ

ผมดึงส่วนความขยันของพี่ผมครับ
เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมโตมาแล้วก็เห็นพี่ผมอยู่ในโรงเรียนเนี่ย
พี่ผมก็ขยันมากครับอยู่สายวิทย์อะไรอย่างนี้ครับก็เรียนหนักเหมือนกัน
แล้วก็ยังไปสายอินเตอร์ด้วยผมก็ชื่นชมในด้านนี้ครับ
เพราะว่าพี่ผมรู้สึกว่าพี่ผมขยันมากคนหนึ่งเลย
แล้วก็พี่ผมไม่ค่อยท้อกับอะไรง่ายๆครับก็ดู
เวลาผมมีอะไรจะปรึกษาก็ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
เวลาเจอกันก็คุยคุยเล่นบ้างครับแล้วก็ปรึกษาว่าแบบ พวกเรื่องเพลง
เพลงวิธีวิธีการใช้ชีวิตตอนนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเรื่องการใช้ชีวิตก็ไม่มีอะไรเยอะครับ
เราก็แยกย้ายกันอยู่ด้วยไม่ค่อยได้เจอกัน
เพราะว่าพี่ผมก็ทำงานบ่อยด้วยครับไม่ค่อยได้เจอกัน
ชอบคนหน้าตาทรงไทยอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เวลาพูดอะไรอย่างนี้ก็ดูน่ารักดีครับ

ใช่ครับไม่มีไม่มีคนอื่นครับตอนนี้ เป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ